เนี่ยครับ กลายเป็นเรื่องเศร้าเลยเพราะ ว่าหลังจากที่มีรถกระบะจอดอยู่ริมทางแล้วมีกระบะตู้ทึบเขาขับมาบนถนนเส้นนี้เนี่ยนะฮะจู่ๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไปเฉี่ยวกับกระบะซึ่งจอดอยู่ข้างทางเมื่อกี้ แล้วพอมอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยรถคันที่เขาขับตามมาเบรกไม่ทัน ก็เลยทับร่างตายหนึ่งและเจ็บสาหัสอีกอืมค่ะ ค่ะ หนึ่งครับแล้วคนตายอายุเพียงแค่สิบห้าเองอะอีกหนึ่งคนเนี่ยอายุสิบแปดนะครับที่อาการบาดเจ็บสาหัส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
จังหวะนั้นที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเบรกไม่ทัน ในขณะที่อีกหนึ่งคน
แล้ว และนี่คือมอเตอร์ไซค์ครับ คือคนไปทางมอเตอร์ไซค์ไปทางฮะ
ที่เกิดเหตุครับนอกจากไปเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดล้มอยู่แล้วเนี่ย
นะครับก็ไปเจอกับรถคู่กรณีมีทั้งรถกระบะที่จอดอยู่ริมทางนะฮะ
เป็นกระบะทาท่าสีขาว อีกหนึ่งคันคือกระบะตู้ทึบ นี่ฮะ ช่องที่
จากด้านซ้ายมือครับคุณผู้ชมกระบะตู้ทึบที่เขาขับมาแล้วเบรก
ไม่ทันก็เลยทับร่างไปจังๆส่วนอีกหนึ่งคันด้านขวาสุดของจอ
นั่นคือรถเก๋งสีดำนะครับเก๋งคันนี้คือขับตามมาแล้วก็ชนกับรถมอเตอร์ไซค์
ที่กระเด็นมาด้วย เนี่ยฮะทั้งหมดเป็นสี่คันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ทีนี้ไปคุยทีละคนครับนายนพรัชอายุสามสิบปี
คือคนขับกระบะที่จอดอยู่ข้างทางนั่นแหละเหตุผลที่ต้องจอดอยู่ริมทางเพราะว่า
เขาบอกว่าป้ายทะเบียนรถเขาหล่นก็เลยจอดเพื่อจะเก็บ
แล้วจู่ๆมอเตอร์ไซค์ก็มาเฉี่ยวชนจนล้มจนกระจกด้านข้างของเขาเนี่ยแตกเสียหาย
มอเตอร์ไซค์ล้มเสร็จปั๊บคนก็กระเด็นไปกลางถนนแล้วก็ถูกรถทับ
ในขณะที่คนขับกระบะตู้ทึบบอกว่าเขาขับมาบนถนน
แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยหักหลบไม่ทันจริง
ทั้งที่อยู่เลนซ้ายแล้วด้วยนะครับลองฟังเสียงฮะ
เบื้องต้นตำรวจจะสอบสวนคนขับรถทั้งหมดทุกคนทุกคันอีกครั้งนะครับ
พร้อมทั้งจะนำภาพจากวงจรปิดภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยเป็นหลักฐาน
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ